ที่จังหวัดราชบุรีลุงกับป้าท่านนี้มีสมาร์ทโฟน
ลงทะเบียนเราชนะผ่านสแกนใบหน้าเรียบร้อย
หิวไปที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวครับคุณผู้ชมครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้สมาร์ทโฟนที่มีมันไม่ค่อยสมาร์ทเท่าไหร่
เพราะมันเก่า พอสแกนจะจ่ายตังค์ มันสแกนไม่ผ่าน
พอมันสแกนไม่ผ่านเจ้าของร้านโอ้โหใจดีพี่เอ้ยสุด
บอกว่ากินฟรีไปก่อนก็ได้แล้วถ้าจะกลับมาสแกนเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
เพราะสองท่านนี้เนี่ยหิวจนสั่นนะฮะ
โดยเฟซบุ๊คชื่อว่าชะนิดาภาพมสุภกุล
โพสต์เรื่องราวของลุงกับป้าคู่หนึ่ง
มาที่ร้านชื่อน่าจะชื่อร้านนะร้านตู้ก๋วยเตี๋ยว
แต่ไม่กล้าสั่งถามพนักงานในร้านว่ารับเราชนะไหมอะ
เพราะว่าไปมาหลายแล้วหลายร้านแล้วมือถือมันเข้าระบบไม่ได้
เมื่อตรวจสอบในแอปนะพอทางร้านเขาตรวจสอบให้เนี่ยโดย
ดูในมือถือนะฮะเอ้ามีเงินอยู่สองพันเนี่ยนะฮะ
จึงบอกให้ลุงกับป้าสั่งเลยนะฮะจะได้คิดเงินถูก
พอดูมือถือของลุงกับป้ามันไม่สมาร์ทครับเนี่ยฮะ
คือกล้องมันไม่โฟกัสอะคุณ แล้วก็บอกลุงกับป้าไว้ว่ากินข้าวไปเลย
ถ้าสแกนไม่ได้เดี๋ยวจะให้กินฟรีนี่ สินะฮะคนไทยมันต้องแบบนี้ ค่ะ
แต่ลุงก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาจ่ายให้ทีหลังนะ
พอเรื่องนี้ถูกโพสต์ออกไปนะครับมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
บอกว่าเราชนะแต่ลุงแพ้
ทีมข่าวไปที่ร้านตู้ก๋วยเตี๋ยวตะบนเกาะพระพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
พบนางสาวชะนิดาภาพมสุภกุลเจ้าของร้านนั่นแหละ
เป็นคนที่โพสต์เรื่องนี้แล้วก็นางสาวปฐุมวดีบวบมีคนนี้เป็นพนักงานของร้าน
ที่ต้อนรับลุงกับป้า โดยนางสาวปฐุมวดีเล่าบอกว่าเห็นลุงกับป้าขี่รถผ่านไป
แล้วก็วนกลับมาจอดที่ร้านนะครับเลยเชิญเข้าร้านลุงก็ถามว่า
สแกนเราชนะได้ไหมเพราะไปมาหลายร้านแล้วนะมันทำไม่ได้นะครับ
ลุงกับป้าเข้ามาในร้านก็ยังไม่กล้าสั่งนะคุณผู้ชมฮะ เธอก็เลยเอามือถือของลุงน่ะ
มากดดูแอปแต่มันช้าหมุนติ้วติ้วติ้วติ้วติ้วนะครับพอมาใช้ Wi-Fi ของร้านปั๊บ
มันมีเงินอยู่ สองพัน บาทลุงกับป้าก็สั่งอาหารมาร้อยกว่าบาทแหละแล้ว
ก็จึงสแกนให้แต่ลุงบอกว่าสแกนไม่ผ่านลุงกับป้าก็ไม่กล้ากินครับ
โถนะฮะน่าเวทนาครับ
ขณะที่นางสาวชนิดาภาเจ้าของร้านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
เห็นลุงกับป้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้ากินก็เลยบอกกินเลย
สแกนไม่ได้ก็กินฟรีไปก่อนนะแล้วจะกลับมาสแกนวันหลังก็มา
ลุงกับป้าที่บอกว่าหิวจนสั่นเพราะอะไรรู้ไหม
หิวมากนะฮะแล้วกินเยอะด้วยนะฮะหิวอะคนเรานะครับ
ขอบคุณมากนะที่พี่ใจดีขนาดนี้นะครับขอให้ค้าขายร่ำรวยครับ
น่ารักมากเลยค่ะคนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะ